ตีกันแทงกันมันทุกเทศกาลเลยค่ะ อะคราวนี้ก็เหมือนกัน จ้ะ
เทศกาลแห่งความสุข อ้าวกลายเป็นเทศกาลแห่งความเศร้า ครับ
เพราะอะไรเปิดศึกยกพวกไล่ตีกันดูหน่อยค่ะ ครับ
โอ้โหนี่คือจุดที่ไล่ตีกันนะคุณนะ แต่ไม่ใช่จุดที่ฆ่ากันตายเชื่อไหมฮะ ค่ะ
ไม่ใช่ เออคือไล่ตีกันตรงนี้เอาไม้มาเมื่อกี้ไม้ยาวเลยเห็นไหมฮะ
จะฟาดจะฟันกันนะครับแต่สุดท้ายเหมือนแบบแยกย้ายกันไปแล้วอะ
แต่ไปแทงกันตายในจุดอื่น เออพอหลังจากเกิดเหตุเนี่ยนะ
ตำรวจที่สพเชียงกลางเขาได้รับแจ้งใช่ไหม
แล้วคนเจ็บถูกส่งตัวไปที่โรงพยาบาล

ชื่อว่านายวงศธรแช่เท้า
อายุยี่สิบปีโดนแทงเข้าตรงลิ้นปี่

จุดที่เกิดเหตุเนี่ยก็ไปเจอพวกคราบเลือด

ชื่อสหภพสินเท้าสิบแปดเองค่ะ
พอก่อเหตุแทงคนอื่นตายแล้วเนี่ย

แล้วตำรวจก็ต้องไปคุมตัวมามาที่สภเชียงกลาง
มาสอบเครียดเลยค่ะ สามสี่ ชั่วโมง
ทีนี้พอเอาตัวสหพบมานะ

ผมเอามีดแทงวงสะทอนจริง
คุณตำรวจจริงผมมีเรื่องกันมาก่อนแล้วแหละ
ทั้งจากตัวผมแล้วก็วงศธร
คือเป็นกลุ่มชาติภัณฑ์ทั้งหมดนะคะทั้งสองฝั่งเลย
ชาติภัณฑ์มงค์อยู่ในพื้นที่จังหวัดน่าน
ถามว่าไอ้ที่ทะเลาะกันเนี่ยทะเลาะกันมาตั้งแต่เมื่อไหร่
ตั้งแต่ประเพณีปีใหม่ของชนเผ่าแล้วครับ

ใช่แล้วทีนี้วงศธรมาเที่ยวงาน
แล้วก็มีปัญหากันตั้งแต่รอบนู้น
ทีนี้พอวันที่เกิดเหตุมาเจอกันอีกรอบนึงไง
สงกรานแล้วคราวนี้เล่นน้ำกัน
เล่นน้ำเสร็จปุ๊บอ้าวเจอหน้ากัน
เคยมีเรื่องกันอยู่แล้วตะลุมบอลใส่เลยค่ะ
แล้วฝั่งสหภพนะนะเอามีดที่พกมาแทงวงศกร
แล้วก็ทิ้งมีดตำรวจถามทิ้งตรงไหน
ตำรวจตามไปรวบตัวได้ค่ะ
เคยเคยมีปัญหากันมาก่อนไหม มันเรื่องอะไรฮะ

พวกผมก็ลงกันไปแล้วก็
ผมก็อยู่อยู่ฝั่งนี้แล้วเขาอยู่ฝั่งนู้น
ทะเลาะวิวาทกันมาตั้งแต่ช่วงปีใหม่แล้วก็มาเจอกันอีกที
นี่แหละฮะทะเลาะกันตั้งแต่เทศกาลก่อนไงคุณ
จนกระทั่งมาถึงเทศกาลสงกรานนี้
ก็ยังบาดหมางใจกันจนมีการชำระแค้นแทงกัน
เดือนยังก่อเหตุแบบนี้เนี่ยนะคะ
ทีนี้พอเขารับสารภาพตำรวจก็คุมตัวไปทำแผน
ให้ชี้จุดไหนจุดไหนนะที่โยนทิ้งมีดพงหญ้าข้างทางนี้ใช่ไหม
แล้วก็นำตัวนายพงนายสหภพเนี่ยไปดำเนินคดีตามกฎหมายต่อไปนะคะครับ